นะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องไปดูความคืบหน้า
เหตุการณ์ที่มีคนไปเจอซากของแมวดาวตากแห้ง
รวมทั้งมีการถลกหนังแล้วก็ไปผึ่งเอาไว้
แล้วก็มีภาพนี้ส่งต่อในกลุ่มไลน์

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในค่ายทหารที่เชียงใหม่นะฮะ
ตั้งกรรมการสอบแล้วคนที่ก่อเหตุเป็นทหารครับ
ล่าสุดก็ถูกลงโทษหนักโดนไปถึงสี่กระทงด้วย
แล้วที่สำคัญครอบครัวก็โดนให้ออกจากบ้านพัก
ภายในเจ็ดวันด้วยนะครับภาพเนี้ยฮะ
เป็นการแชร์ออกไปเป็นซากของแมวดาวนะฮะ
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับนายสมหวังเรืองนิวัตรสัย
เป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกเชียงบราย
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
พร้อมด้วยตำรวจเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นในค่ายทหารแห่งหนึ่ง
ในอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นจุดที่มีการแชร์ภาพ
ในการใช้ปืนไปยิงแมวดาวก่อนจะมีการถลกหนังนำไปขึงพืชตากเก็บเอาไว้
เพื่อรอให้มันแห้งแล้วก็มีการถ่ายภาพโชว์กันในสื่อสังคมออนไลน
ก็คือมีการส่งในกลุ่มไลน์ก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับความร่วมมือจากผู้บังคับบัญชา
ของทหารนายนี้ที่ลงมือก่อเหตุยิงแมวดาวจนตายบริเวณที่บ้านพักนะฮะ
บริเวณอยู่ด้านหลังค่ายเนี่ยเป็นจุดที่มีการนำซากของแมวดาวไปฝังกรบทิ้งเอาไว้
ไปตรวจสอบเนี่ยสามารถตรวจยึดซากของแมวดาวได้นะครับแล้วก็เป็นจำนวนหนึ่งนะฮะ
ก่อนที่จะมีการนำตัวคนก่อเหตุคือสิบเอกเจริญศักดิ์ผ่องศรีศุกร์อายุเพียง ยี่สิบแปด ปี
ก็ตกเป็นผู้ต้องหานะครับในการฆ่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
ซึ่งเป็นคนยิงแมวดาวจนตายนำตัวไปสอบสวน
ล่าสุดภูมิในการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
สิบหก ศูนย์อนุรักษ์บริหารที่ สิบหก พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ผลการสอบสวนเสร็จแล้วก็มีการแถลงต่อสื่อมวลชน
หลังจากไปตรวจสอบแล้วก็สอบสวนทางด้านของสิบเอกเจริญศักดิ์นะครับ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเจ้าตัวเขาให้การแบบนี้
ตัวเขาเนี่ยนะคือสิบเอกเจริญศักดิ์เนี่ยเขาเลี้ยงไก่ชนไว้ที่ศูนย์เรียนรู้ในค่ายทหาร

ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าไก่ชนเขาหายไปหลายตัว

ว่าไก่ชนมันหายไปไหน

จนมาวันที่หกกรกฎาคม
เนี่ยคือเขาบอกว่าก็หา
ไปเห็นแบบพอเอาไฟส่องอะ

หลังจากนั้นเขาก็เลยเอาปืนยิงไป
แล้วพอเอาปืนไทยประดิษฐ์ยิงเนี่ย

คิดว่าเป็นเสือปลาหรือว่าเสือแพ่วมันเป็น

ผู้ชมเหมือนกับจัดเป็นแมวป่าขนาดกลางแล้วรูปร่างมันจะแบบอ้วนป้อมหน่อย
ตอนนั้นน่ะยิงไปแล้วพอมาดูอีกทีนึงอ้าว มันเป็นแมวดาว
ทีนี้พอยิงเสร็จปุ๊บดันไปถ่ายรูปแล้วส่งให้เพื่อน
ส่งให้เพื่อนในกลุ่ม เหมือนกับจะบอกว่านี่ไงที่ไก่ชนฉันหายเนี่ย
ฝีมือของเจ้าตัวนี้ที่มันมากินไก่ของฉัน
ต้องการจะบอกให้เพื่อนรู้ว่าเนี่ยเจอต้นตอแล้วเหตุที่มันทำให้ไก่ชนหายไปคือไอ้ตัวนี้แหละ
แล้วก็เห็นว่ามีหนังที่มีความสวยงามก็เลยมีการชำแหละซาก
แล้วก็เอาหนังไปตากเพื่อจะเก็บหนังเอาไว้แล้วก็เอาซากไปส่วนเนื้อต่างไปโยนทิ้งทั้งหมด
เขาย้ำว่าเขาไม่ได้เอามากินนะเก็บแต่หนังเอาไว้เพราะมันสวยดีนะครับ
แต่พอมารู้ว่าอ้าวมันเป็นแมวดาวนี่นะด้วยความกลัวก็เลยนำซากเนี่ย
ทำลายทิ้งซะแยกชิ้นส่วนซะฝังกลบเอาไว้อ้างว่าไม่ทราบว่าแมวดาวเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
แล้วนอกจากแมวดาวแล้วมันจะมีเรื่องของงูสิงด้วยซึ่งเขาบอกว่างูสิงเนี่ยคือเห็นมันเลื้อยเข้ามา
กลัวว่าจะมาทำร้ายคนในบ้านก็ฆ่ามัน
แล้วก็ถ่ายรูปตอนถืองูเนี่ยส่งให้เพื่อนอีก เพื่อนก็ส่งต่อๆกันก็กลายเป็นเรื่องราวออกมาเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็แจ้งข้อหากับสิบเอกเจริญศักดิ์ความผิดตามพรบสงวน
แล้วก็สัตว์ป่าคุ้มครองปี สองพันห้าร้อย
โดนไปสี่กระทงสี่ข้อหาด้วยกัน
คือมาตราสิบหกฐานล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีความผิดตามมาตราสิบเก้าฐานมีไว้ครอบครอง
ซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีไว้ในครอบครองซึ่งอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงอาวุธปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
อันนี้โดนตามพรบของสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
แต่ว่าทางวินัยในทางทหารราชการเนี่ย
โทษหนักสุดของเขาคือปลดออกจากราชการ
รวมทั้งให้ครอบครัวที่อยู่ในบ้านพักของทหารในค่ายเนี่ย
ย้ายออกจากบ้านพักภายในเวลาเจ็ดวันด้วย
อันนี้ก็เป็นโทษค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะ

จะทำอะไรกับเรื่องของสัตว์ป่าต่างต้องคิดให้ดีเลยนะครับ

คือสัตว์ทุกชนิดมันก็มีชีวิตมันก็มีหัวใจเหมือนกัน